ภาคใต้ช่วงนี้ยังคงต้องระมัดระวังนะครับ
ฝนตกต่อเนื่องน้ำป่าไหลหลากด้วย
นครศรีธรรมราชเกิดเหตุการณ์หลาย
เหตุการณ์ต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องของน้ำป่าไหลหลากนะครับ

เพราะน้ำมันหลากมาแบบนี้นะครับ

ขณะที่คณะกฐินของชาวอำเภอนพิตำ

เสร็จจากการทำบุญทอดกระถิ่นแล้วนะฮะ
ที่วัดห้วยตรงพัฒนาบรามหมู่เจ็ด

แล้วก็ชาวบ้านจำนวนมากพากันเดินทางออกจากวัด

เจอกับน้ำป่าที่กำลังไหลหลาก
ตัดเส้นทางบริเวณบ้านห้วยเจ้า
น้ำป่าได้หลากอย่างรุนแรงฮะ

ทุลักทุเลกว่าจะมาได้นะครับ

บางคนบอกโอ้โหถ้ากระแสน้ำมาขนาดนี้

นอนรออยู่ในสาราวัดรวมทั้งใน

แล้วทุกคนก็ปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับแหม งานศพฮะพระท่าน
ท้ายถามว่าสวดศพสำเร็จไหมสำเร็จนะฮะ
นี่พื้นที่หมู่สองบ้านวังหลวงตะบนเปลี่ยนอำเภอศรีชน
น้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งล้นคลองเข้าท่วมถนนสะพานบ้านเรือน
โดยเฉพาะที่บ้านวังหลวงตะบนเปลี่ยนอำเภอศรีชนนะครับ
ซึ่งมีการจัดงานศพคุณแม่เนยอินควรชุมอายุ
ห้าปีคุณผู้ชมงานศพต้องลุยน้ำดูพระนี่
ใช่ค่ะพระท่านก็พอนิมนต์มาก็ลุยน้ำมาแบบนี้นะคะ
มนต์ครับหลวงพ่อนิมนต์ครับหลวงพี่ครับ
ก็ขึ้นอาศนะแล้วก็สวดสำเร็จเสร็จสิ้นคุณ
เพราะว่าบรรยากาศการบำเพ็ญกุศลศพนะฮะ
สวดพระอภิษฐรรมก็มีผู้ร่วมไว้อะไรจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ระหว่างที่พระสงฆ์สวดพระพิธรรม
เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมเข้ามาอีกนะครับ
เจ้าภาพต้องช่วยกันขนย้ายสิ่งของในงานศพขึ้นที่สูง
พระยังคงต้องสวดอภิษฐรรมศพตามปกติจนแล้วเสร็จ
ก่อนที่พระสงฆ์จะลุยน้ำท่วมกลับวัดอย่างทุลักทุเลเหมือนกันนะครับ
เช่นเดียวกับที่วัดนางลาดหมู่สิบเอ็ดที่ตำบลเขาเจียกอำเภอเมือง
เจ้าหน้าที่พัทธลุงใช้รถกู้ภัยนำศพของคุณยายวัยแปดสิบสี่ปี
เคลื่อนออกจากบ้านในชุมชนนางลาดในเขตเทศบาลเมืองพัทธลุงนะครับ
ระหว่างทางตรงถนนทางเข้าวัดมีสภาพน้ำท่วมขัง
ระดับน้ำอยู่ที่เกือบเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ

เจ้าหน้าที่และญาติคุณต้องนำร่างของคุณยายวัยแปดสิบสี่ปี
ขึ้นรถกระบะลุยน้ำไปยังสารากลางวัด
เพื่อตั้งบำเพ็ญกุศลศพท่ามกลางบรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ
แล้วคุณผู้ชมดูเมฆก้อนนี้หน่อย
เมฆแปลกประหลาดเกิดขึ้นที่นครศรีนะฮะ
ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้นะครับ ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ ค่ะ
นี่คุณผู้ชมฮะเขาบอกโอ้โหเมฆแปลกประหลาดนะ
มันดูเหมือนคลื่นยักษ์อยู่บนท้องฟ้าเลย
เหนือท้องฟ้าเมืองนครศรีช่วงเวลาประมาณบ่ายสามเมื่อวานนี้นะครับ
เป็นกลุ่มเมฆฝนดำธมินขนาดใหญ่
มันเหมือนโปสเตอร์แบบวันสิ้นโลกอะไรแบบนี้
สิฮะที่ผ่านมาชาวบ้านบอกไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับ
ชาวเน็ตพร้อมใจการถ่ายคลิปถ่ายภาพโพสต์ลงโซเชียล

เป็นห่วงว่าพื้นที่นครศรีธรรมราชอาจจะเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่อีกหรือเปล่านะครับ
ช่วงนี้คำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะ
ก็ให้ประชาชนเนี่ยถ้าเป็นตอนบนของประเทศนะครับ
ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับ
ส่วนทางพื้นที่ภาคใต้นะฮะทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
ยังคงมีฝนฟ้าขนองถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่คุณ
ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งด้วยนะครับ
ชาวเรือก็ต้องระมัดระวังแล้วก็รับฟังข่าวสารการพยากรอากาศกันด้วยนะฮะ